พูดถึงแม่ตะเคียนพูดถึงกล้วยพูดถึงต้นไม้เนี่ย
ก็จะนึกถึงงานอดิเรกของหลายคนที่อยู่บ้านกักตัว
ช่วงโควิดไม่ได้ทำอะไรก็แต่งบ้านด้วยการปลูกต้นไม้

คนนี้นี่ตัวดีเลย เนี่ยคุณนี่แหละคุณใบตองบ้านเขาตอนนี้นี่ต้นมงต้นไม้เต็มไปหมด คน ตอนนี้
ใช่ โอ้โฮ เกือบ ใช่ไหมเกือบ เป็นป่าดงดิบไปแล้วนะครับ ใช่ ตอนนี้อยู่ป่าแล้วไม่อยู่บ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะนำเสนอต้นไม้มงคลค่ะสำหรับใครที่อยากจะเลือกเอามาตกแต่งบ้าน
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้และอยากจะได้ต้นไม้มงคลมาไว้ในบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกต้นอะไรดี วันนี้เรามี ห้า อันดับต้นไม้มงคลมาแนะนำกันค่ะ
เริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับต้นโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนเป็นไม้ประดับดอกที่ได้รับความนิยมชนิดหนึ่ง
เนื่องจากดอกมีสีสันที่สวยงามออกดอกเป็นช่อขนาดใหญ่มีลำต้นเล็กและก็ใบน้อย
เมื่อออกดอกแล้วดอกจะดีเด่นสวยงาม
คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นโป๊ยเซียนไว้ประจำบ้าน
จะนำโชคลาภมาให้คนในบ้าน
เพราะต้นโป๊ยเซียนเป็นไม้เสี่ยงทายคือถ้าผู้ใดปลูกต้นโป๊ยเซียนออกดอกได้แปดดอกขึ้นไป
ผู้นั้นจะมีโชคลาภอาจจะถูกสลากร่ำรวยเงินทองหรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น
นอกจากนี้คนโบราณยังเชื่ออีกว่าครอบครัวใดที่ปลูกต้นโป๊ยเซียนเอาไว้ภายในบริเวณบ้าน
จะช่วยชักนำโชคลาภมาให้สมาชิกทุกคนในบ้าน
อีกทั้งยังสามารถปกป้องคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของและก็ครอบครัวให้มีแต่ความสงบสุข
เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแปดองค์ที่คอยคุ้มครองมนุษย์ให้สงบสุข
และมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเทพเจ้าทั้งแปดองค์ที่พูดถึงคือ
เซียนพิการ เซียนหอสมุทร เซียนอาจารย์ เซียนค้างคาวเผือก เซียนวณิพก เซียนสาวสวย เซียนกวี และเซียนธรรม
ต่อกันที่อันดับที่สี่กับต้นบันลังเศรษฐี
บันลังเศรษฐีเป็นพันไม้ประดับตระกูลแก้วกาญจนาหรือเขียวหมื่นปี
มีคุณสมบัติดูดสารพิษจำพวกฟอร์มันดีไฮด์และมีอัตราการคลายความชื้นที่สูง
จึงเหมาะสำหรับการนำมาปลูกเพื่อดูดสารพิษ และก็เสริมสร้างบรรยากาศบริเวณโดยรอบบ้านเรือนได้เป็นอย่างดีค่ะ
และยังเชื่อกันอีกว่าเมื่อปลูกไว้ในบ้านจะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินและก็การค้าขายได้เป็นอย่างดี
ต่อกันที่อันดับที่สามกับว่านรวยไม่เลิก
ว่านรวยไม่เลิก มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ และก็นำเข้ามาในเอเชีย รวมถึงประเทศไทยเพื่อปลูกเป็นไม้ประดับ
ลำต้นมีลักษณะเป็นหัว ซึ่งอาจพบเป็นหัวใต้ดิน หรือโผล่ให้เห็นเป็นหัวบนดินค่ะ
หัวว่านจะมีลักษณะกลมสีเขียวอมขาวล้อมรอบด้วยกาบใบ
ส่วนปลายหัวแหลมเหนือหัวภายในมีสีขาว ใบว่านก็จะออกเวียนสลับกันรอบหัว
แผ่นใบมีสีเขียวอ่อนและแผ่นใบด้านบนมีจุดประสีเขียวเข้มหรือสีเขียวอมดำกระจายเป็นจุดทั่วแผ่นใบ
สามารถออกดอกได้ตลอดเมื่อถึงช่วงอายุ ส่วนผลนั้นไม่พบ เนื่องจากไม่มีการติดผลหลังดอกบานค่ะ
วันรวยไม่เลิกนิยมปลูกเพื่อความมงคลและก็เสริมโชคลาภ
เพราะคนโบราณเชื่อว่าบ้านไหนปลูกว่านนี้แล้วจะพบกับความร่ำรวยการทำมาค้าขายรุ่งเรืองจนเลิกจน
รวยยิ่งรวยเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สองกับต้นกวักมรกฏ
กวักมรกฏเป็นต้นไม้ที่มีใบสวยเป็นมันเงาลำต้นอยู่ใต้ดิน
การใบอวบน้ำแต่ก็ง่ายไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยค่ะ
ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อและปักชำ
วักมรกฏเป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่นิยมปลูก
ปลูกทั้งในบ้านสำนักงานหรือแม้กระทั่งในโรงแรมใหญ่
โบราณเชื่อกันว่าต้นกวักมรกฏเป็นไม้ประดับที่มีชื่ออันเป็นสิริมงคล
และก็ยังเป็นไม้เสี่ยงทายอีกด้วย
คือหากสามารถปลูกได้งอกงามจนมีดอกเจ้าของผู้ปลูกก็จะมีโชคลาภ
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าผู้ที่ปลูกจะโชคดีปรารถนาอะไรก็มักจะสมหวัง
และต้นไม้มงคลอันดับที่หนึ่งก็คือ
วานเสน่ห์จันเงิน
ใครที่มองหาต้นไม้มงคลไม่ควรพลาดต้นนี้เด็ดขาด
โดยเฉพาะวานตระกูลเสน่ห์จันทร์ที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเสน่ห์จันเงิน
ไม่ว่าวงการไหนก็มักจะให้ความสนใจ
เพราะว่านนี้เชื่อกันว่าให้ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม
ทางด้านการเงินการทองทำมาค้าขึ้น
เพราะฉะนั้นวานเสน่ห์จันเงินต้นนี้นอกจากใบที่เป็นสีเงินสวยงามอย่างเห็นได้ชัดแล้ว
ยังมีสรรพคุณโดนใจใครอีกหลายหลายคนที่ต้องหามาปลูกไว้ในบ้าน
หน้าร้านหรือออฟฟิศแบบปฏิเสธไม่ได้เลยจริงค่ะ
คุณผู้ชมสนใจต้นไหนก็ออกไปตามหามาประดับบ้านกันได้นะคะ
ค่ะ
ต้นไม้มงคลเสริมบารมีร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข

เชื่อว่าหลายคนก็คงที่จะชื่นชอบ

คุณค่ะจริงไม้มงคลก็มีอีกหลากหลายชนิดเนาะ
ที่คุณผู้ชมแบบเลือกหามาปลูกกันอย่างที่ส่ง